คุณผู้ชมครับเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไรในวันนี้
ชวนคุณผู้ชมและคุยกันกับอาจารย์สมเกียรติเช่นเคยนะครับ
อาจารย์ครับมีตัวเลขที่น่าสนใจให้ทั้งอาจารย์และคุณผู้ชมดูด้านข้างอาจารย์เนี่ยครับ

โดยเฉลี่ยแล้วคนไทยเสียชีวิตจากอุบัติเหตุบนท้องถนนเนี่ย
ชั่วโมงละ หนึ่ง คนไม่น้อยนะครับ
ดังนั้นเรื่องนี้แหละครับที่เราจะคุยกันในวันนี้
แต่ก่อนจะลงลึกในเรื่องของรายละเอียดว่าอุบัติเหตุบนท้องถนนเนี่ยพรากชีวิตไปมากน้อยแค่ไหน

อาจารย์สมเกียรติครับ แต่ละปีคนไทยเสียชีวิตจากสาเหตุอะไรบ้างครับ
ครับเบอร์หนึ่งเลยนะครับที่ทำให้คนไทยเสียชีวิตก็คือโรคมะเร็งนะครับ
ซึ่ง หนึ่ง ชั่วโมงครับจะมีคนเสียชีวิตประมาณ เจ็ด คน
ส่วนเบอร์สองครับคือโรคหัวใจครับต่อชั่วโมงนั้น หก คนครับ
เบอร์ สาม ก็คือสิ่งที่เราคุยกันการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุบนท้องถนนครับ ครับ
ชั่วโมงละเฉลี่ยประมาณคนหนึ่งหรือวันหนึ่งประมาณ ยี่สิบห้า คนครับ
ถ้าเราหยิบเอาการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุบนท้องถนนของคนไทยมาพูดคุยกันเนี่ยนะครับอาจารย์
ประเทศไทยเปรียบเทียบกันกับประเทศอื่นแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ครับเป็นเรื่องที่ไม่น่าภูมิใจเลยนะครับที่เราเสียชีวิตจากอุบัติเหตุบนท้องถนนเป็นเบอร์หนึ่งนะครับของอาเซียนนะครับ
ถ้าดูจากกราฟเลยนะครับก็จะเห็นนะครับว่าคนไทยแสนคนนะครับเสียชีวิตจากท้องถนน สามสิบหก คนต่อปีนะครับ
ในขณะที่เบอร์สองคือเวียดนาม ยี่สิบห้า คนครับ ส่วนประเทศที่ปลอดภัยหน่อยนะครับ อย่างสิงคโปร์นะครับ ก็คือ ต่อแสนคนเสียชีวิตไม่ถึง สี่ คน ปลอดภัยกว่าเราเยอะเลยครับครับ อืม

ใช่ครับ แล้วถ้าเกิดดูภาพใหญ่ขึ้นมานะครับ เป็นภาพในระดับโลกนะครับ เราก็จะเห็นว่าก็ยังไม่น่าภูมิใจเช่นเคยนะครับ เพราะว่าคนไทยนั้นเป็นเบอร์สองของโลกครับ ที่เสียชีวิตจากท้องถนน เบอร์หนึ่งก็คือลิเบียในแอฟริกาครับ ครับ
อาจารย์ครับพอเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยบางคนก็เลยรู้สึกว่าไม่อยากให้เกิดขึ้นอีกคำถามที่เกิดขึ้นตามมาก็คือว่าเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไร
จุดที่คนไทยต้องมาสูญเสียชีวิตเอาไว้จากอุบัติเหตุบนท้องถนน บางส่วนเขาโทษว่าเพราะถนนไม่ดีหรือเปล่าขรุขระเป็นหลุมเป็นบ่อทำให้ขับขี่แล้วไม่ปลอดภัยครับอาจารย์
ก็มีส่วนนะครับ แต่ถ้าเกิดเรามาดูสถิติกันจริง ๆ เลยนะครับ มาดูกันชัด ๆ เลย ก็จะเห็นว่าในบรรดาคดีความนะครับที่เกี่ยวกับอุบัติเหตุบนท้องถนนนั้น สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เกิดจากการขับรถเร็วเกินไป อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับเกิดจากการเมาแล้วขับ เพราะฉะนั้นพฤติกรรมของคนไทยมีส่วนสำคัญไม่น้อยเลยครับ ครับ พฤติกรรมการขับขี่มีผล อาจารย์ครับ แล้วอะไรที่อาจจะเป็นปัจจัยเอื้อทำให้เกิดคดีต่างๆ มากมายเหล่านี้ครับ ครับ
คดีอุบัติเหตุบนท้องถนนนะครับ ส่วนหนึ่งน่าจะเกี่ยวข้องกับการที่คนไทยได้ใบขับขี่ง่ายเกินไปด้วยนะครับ โดยคนไทยนะครับใช้เวลา สี่ ชั่วโมงนะครับที่จะได้ใบขับขี่มา ในขณะที่ประเทศที่ปลอดภัยกว่าเราอย่างเช่น ญี่ปุ่นครับ ยี่สิบหก ชั่วโมง อเมริกา สามสิบ ชั่วโมงครับ เพราะฉะนั้นการได้ใบขับขี่ง่ายเกินไปเป็นอีกปัญหาหนึ่งที่สำคัญครับ แก้ไขยังไงดีครับอาจารย์ เพื่อยุติความสูญเสียที่เกิดขึ้นบนท้องถนนจากอุบัติเหตุ
กรรมคนขับรถนะครับและที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือการอบรมผู้ขับขี่รถยนต์นะครับก่อนจะได้ใบขับขี่ต้องให้ได้ยากขึ้นครับคุณผู้ชมครับนี่คือทั้งหมดของเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไรสำหรับวันนี้ขอบคุณอาจารย์สมเกตเป็นอย่างยิ่งนะครับอาจารย์ครับสวัสดีครับพบกันใหม่ครั้งหน้าเช่นเคยทางแถลทีวีครับ